มาดูศัตรูพืชทางการเกษตรกันบ้าง
อย่างหอยเชอรี่คุณผู้ชมมันทำให้ชาวบ้าน
ทำให้เกษตรกรเดือดร้อนกันมาเยอะ
แต่สำหรับพี่ท่านนี้บอกว่าหอยเชอรี่เหรอจ๊ะ
ตอนนี้เป็นมิตรที่ดีแล้วจ้า
ไปที่นี่เลยค่ะเห็นบ่อแห่งนี้นะเป็นบ่อน้ำทั่วไป
มีผักตบชาวาแล้วก็นี่ค่ะหอยเชอรี่อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
และนี่เป็นหอยเชอรี่ที่มาจากการตั้งใจเลี้ยงนะ
ต้องบอกว่าจากศัตรูตัวร้ายกลายเป็นมิตรที่สร้างรายได้แล้วจ้า

ใจเย็นคุณเดี๋ยวจะมีเมนูแนะนำด้วยนะคะ
ซึ่งคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ยคือคุณป้าบัวไรล้อมแผนนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณป้าบอกว่าเจอปัญหาหอยเชอรี่กัดกินต้นข้าวเสียหาย
ก็เลยหาวิธีกำจัดโดยการเอามาแปรรูปเป็นน้ำหมักชีวภาพ
แล้วก็เอาไปฉีดพ่นในนาในพืชผักสวนครัว
แล้วต่อมาค่ะก็มีคนมาติดต่อขอซื้อหอยเชอรี่
จะเอาหอยเชอรี่ไปประกอบอาหาร
ป้าบัวไรก็เลยปิ้งไอเดียว่าหอยเชอรี่ที่เป็นศัตรูพืช
ทำไมมีคนอยากจะเอาไปทาน
ป้าก็เลยขุดบ่อน้ำขนาดเล็กสามบ่อ
ไปเก็บหอยเชอรี่ที่อยู่ตามทุ่งนามาโยนมันลงไปในบ่อ
พร้อมกับให้อาหารให้พืชให้ที่อยู่อาศัยมัน

ถูกต้องแล้วก็เอาไม้ไผ่มาปักลงตามข้างสระ
เพื่อให้หอยมันมาเกาะขยายพันธุ์นะคะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมามันโตได้ที่เลยนะ

ราคากิโลกรัมละสามสิบบาท
แต่คุณเชื่อไหมว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยขายได้สี่ห้าพันบาทนะ
ไม่น้อยนะแล้วก็อนาคตดูแมวนม
มีแนวโน้มว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อย

เรียกว่ายั่วกันเลยทีเดียวเพราะอะไร
เพราะอย่างที่น้องใบตองบอกว่าอยากจะทานส้มตำใช่ไหม

มีนะเมนูนี้เอามาปุ๊บล้างล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว

จะไปทำส้มตำหอยเชอรี่ก็ได้
นะต้มให้สุกล้างให้สะอาดนี่เอาไปทำก้อยหอยเชอรี่
ยำหอยเชอรี่ ผัดหอยเชอรี่
เห็นแล้วก็หิวขึ้นมาทันทีเลยนะจ๊ะ
นะคะหอยเชอรี่ที่ว่านี้เป็นศัตรูพืชในอดีต
แต่ปัจจุบันเป็นมิตรกับเกษตรกรแล้ว
ขายดิบขายดีมีรายได้ ศัตรูในอดีตก็ทำให้เป็นมิตรกันได้

ใช่ ทำไมต้อง อะไรคะ

เอ้าศัตรูมันก็เกิดเป็นมิตรภาพได้

จะกลายเป็นศัตรูไหมคะเนี่ย